คุณผู้ชมช่วงนี้พาขึ้นไปดูคนบนฟ้ากันหน่อย
ไม่ใช่นางฟ้าเทวดาที่ไหนนะนักบินอวกาศ

จะเอาไปใช้ในโครงการอื่นด้วย
เมื่อวานนี้ตามเวลาของสหรัฐนะคะ

ตั้งความหวังเอาไว้เลยว่านี่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีต่อไป
เพราะว่าห้องทำงานนี้มีราคาถูกกว่า
และยังมีระบบความปลอดภัยที่สูงกว่าแบบเก่าด้วยค่ะ
ลำตัวกระสวยเนี่ยเป็นแบบประกอบเพิ่มเติมได้
พองเข้าพองออกยุบเข้ายุบออกได้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเขาเบามาก
และนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีการทดลองใช้ในอวกาศ
นาซ่าเองคาดหวังไว้ว่าเทคโนโลยีนี้
น่าจะสามารถนำไปใช้ต่อยอดโครงการสำรวจดาวอังคารในอนาคตได้ด้วยค่ะ